อ่ามาแล้วพี่จ๊ะจิ๋มละมุนที่พี่อยากได้
จิ๋มละมุนที่น้องอยากใส่ ใส่ปากจิ๋มละมุนจริงมะม่วง
สายพันธุ์มะม่วงยิ้มอะไร เขินเขินเลยนี่เหรอ
นี่ไงสายพันธุ์จิ๋มละมุนสายพันธุ์ใหม่ของเกษตรกร
เดี๋ยวมันคือมะม่วงน้ำดอกไม้มะม่วงอะไรแล้วแล้วเอามาเรียกเล่นหรือเปล่า

อืมนี่ค่ะทะลึ่งตรงไหนเอาปากกามาวง
มันชื่อจิ๋มละมุนจริงจริง
มีติดแบรนด์ไว้ด้วย ใช่ มันเป็นมีที่มายังไงปุ้ย
มีที่มาที่ไปที่ไปและที่มา ค่ะ อ่า
เริ่ม เริ่ม เจ้าของสวนชื่อว่าคุณชาญวิทย์สุขชัยศรีนะคะ
บอกว่าแรกเริ่มเดิมทีปลูกมะม่วงไว้จำหน่ายไว้ขายนี่แหละ
ต่อมาก็เอากิ่งมะม่วงคือมาตอนแล้วก็มาเสียบในต้นเดียวกัน
พอต้นเดียวกันคล้ายต้นเฟื่องฟ้ามันหลากสีอันนี้ก็หลากสายพันธุ์ค่ะ

ส่วนพันนี้กว่าจะได้โตกว่าจะได้กินใช้เวลาสี่เดือนจิ๋มละมุนเนี่ยนะคะ ครับ
ใช้มะม่วงสี่สายพันธุ์ในการประกอบร่างให้เป็นมะม่วงจิ๋มละมุน
เมื่อกี้ที่พี่พูดน้ำดอกไม้เพราะอะไรไหมลักษณะของลูกมันเหมือน
ใช่พันเขียวใหญ่ ลั่นนะคะ มีอะไรอีก พันฟ้าลั่น มีแดงญี่ปุ่น
น้ำดอกไม้ตระกูลเดียวกันข้างบนกับข้างล่าง

นี่ค่ะคุณผู้ชมใช้เวลาสี่เดือนนะคะกว่าจะได้กินน่ะ
โอ้โหแล้วจะบอกว่าละมุนมาก
คือถ้าทานแบบหามเนี่ยนะโอ้โหอมเปรี้ยวอมหวานจิ้มกับ
น้ำเขาเรียกอะไรนะน้ำจิ้ม

โอ้โหอร่อยมากเลยนะคะมีขายแล้วจริงค่ะคุณผู้ชมนะคะ
รสชาติเป็นไงพี่อยากชิมไหม?

รสชาติจะแตกต่างกับมะม่วงทั่วไป
หอมฉ่ำไม่มีแป้งแต่ชุ่มไปด้วยน้ำ

นะปกติมะม่วงดิบเนี่ยจะเป็นแป้ง
เป็นคนไม่ได้ชอบมะม่วงอะไรมากนักแต่บรรยายถ้าพี่อยากกินเลย
อยากลองเลยใช่ไหมคะมันฉ่ำน้ำเนี่ยฉ่ำน้ำจะอร่อยมากน้ำจะกรอบด้วยนะคะ
ทีนี้พอคุณชาญวิทย์บอกว่าพอมันออกมาเป็นผลแบบนี้แล้วนะ
ให้แฟนแฟนชื่อคุณจิ๋มเริ่มจะรู้ที่มายัง
ให้แฟนชื่อคุณจิ๋มเนี่ยลองชิมดูคุณจิ๋มเนี่ยติดใจ
แล้วก็อุทานบอกโอ้โหเนื้อหอมละมุนมาก
ครับ คือตัวเนื้อมะม่วงเองนะหอมละมุน
ส่วนเจ๊จิ๋มพอได้กินแล้วก็รู้สึกละมุนลิ้นมากเลยค่ะ
ก็เลยกลายเป็นที่มาของจิ๋มละมุน

จิ๋มละมุนมันดีกว่า มันเป็นซิกเนเจอร์
ใช่ค่ะนี่ค่ะคุณชาญวิทย์บอกว่า
คือจะบอกเลยนะว่าใครอยากชิมอยากลองทานจิ๋มละมุนพี่เบิร์ต

พี่ปุ้ยต้องพูดให้เต็มว่ามะม่วงจิ๋มละมุน

ราคาขายก็ ห้าสิบถึงหนึ่งร้อย บาทนะต่อกิโล

สั่งจองก่อนเบอร์โทรขึ้นให้หน้าจอนะคะ
หรือใครอยากจะขับรถไปชิมจิ๋มละมุน
มะม่วงพันจิ๋มละมุนด้วยตัวเอง
ไปที่ร้านชาญวิทย์การเกษตรตำบลสวนส้มอำเภอบ้านแพ้ว
จังหวัดสมุทรสาครนะคะหรือโทรไปได้เบอร์โทรหน้าจอ
บ้านแพ้วนี่ดินเขาดีน้ำเขาดีจริงนะ
ปลูกอะไรก็อร่อยมะพร้าวก็อร่อย